ในประเด็นเรื่องของขบวนการจัดฉากครูแพะ
นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็จัดรายการสดผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ
ใช้ชื่อรายการชื่อรายการรู้เช่นเห็นชาติกับชูวิทย์นะคะ
เนื้อหารายการก็เปิดเผยค่ะว่า
ในคนที่อยู่ในคุกนั้นมีขบวนการในการรับจ้างจำคุกจริงค่ะ
เรื่องนี้ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับ
เรื่องนี้อย่าเพิ่งไปชี้ว่าใครเป็นแพ้ใครเป็นแกะ
บางคนก็จะไปยกย่องนะคนที่ออกจากในคุกว่า
เขา คนไทยเราเป็นคนโอบอ้อมอารีไหมฮะ

ข้อเท็จจริงก็คือคุณอย่าเพิ่งไปเชื่อใครฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
กว่าพยานหลักฐานนั้นจะมั่นคงสารท่านจะตัดสิน
แล้วการตัดสินของท่านไม่ใช่ตัดสินภายในวันสองวัน
ไม่ได้ตัดสินภายในเดือนสองเดือนบางคดีเนี่ยเป็นปี
การลื้อฟื้นคดีเนี่ยมันไม่ได้กระทำได้ง่ายนะคุณ
ท่านผู้ฟังฮะท่านผู้ชมทั้งหลายต้องเข้าใจว่า
เมื่อสารได้ตัดสินไปแล้วคดีเป็นอันสิ้นสุด
เขาจะมีใบเด็ดขาดส่งไปที่เรือนจำ
คำว่าไปเด็ดขาดนี่แสดงว่าคดีเป็นอันที่สิ้นสุดแล้ว
เมื่อคดีเป็นอันที่สิ้นสุดเนี่ยจู่เนี่ย
คุณจะลื้อฟื้นคดีขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
นี่เรายังไม่ได้เริ่มเลยใช่ไหมครับ
สำหรับคดีที่เป็นประเด็นของสังคมอยู่ตอนนี้
ยังไม่ได้เริ่มครับอันนั้นหมายความว่า
เขามีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายระดมทุนท้ากันแล้วนะฮะ
ผมบอกแล้วไง มันจะต้องมีควายครับ สักใคร
มันจะต้องมีควายในอนาคต อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเข้าใจแล้ว
คนหนึ่งเป็นแพ้คนหนึ่งว่าเป็นแกะ แล้วมันจะมีควายฮะ
ควายอยู่ตรงกลางถ้าเขาเป็นแพะ แพะที่รับบาป
เมื่อเขาออกมาเนี่ยเขามาเรียกร้องสิ่งนี้จะได้อะไร

และกระบวนการเยียวยาล่ะครับ เมื่ออยู่ในคุกเนี่ยนะ
เมื่อเข้าไปใหม่เนี่ย จะมีคนตั้งคำถามนะครับ
คุณมาติดคุกได้ยังไงเนี่ยคนในคุกนะ
นั่นหมายในคุกนะสมมุติว่าคนนี้เป็นข้าราชการแล้วกันนะครับ
เป็นข้าราชการ ที่ไม่ได้เป็นข่าวดังนะฮะ
คุกก็จะรู้แหละครับว่าถ้าเป็นข่าวดังก็จะรู้ว่านี่เป็นอะไร
แต่ไม่ใช่เป็นข่าวดังติดคุกแบบคดีระหุโทษนะ
ประมาทนะเป็นว่าขับรถชนคนตายแล้วกัน
ขับรถชนคนตายแล้วมาติดคุกเนี่ยเอ่อนี่โดนอะไรมาเนี่ย
โอ้ เออ ฉัน โดนสารตัดสินมาแต่ฉันไม่ได้ทำนะ
ฉันไม่ได้ทำเรื่องอย่างนี้ฉันไม่ได้ทำแต่เนี่ย
ก็โดนตัดสินมาอย่างนี้ คือในคุกนั้นน่ะ
มันมีแต่คนโกหกกัน ในนั้นคุกประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ยอมรับ
ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์
เมื่อเข้าไปในคุกเนี่ยนะก็จะอยู่ในภาวะที่
เราไม่รู้ว่าคนนี้เป็นยังไงคนเลวเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง

เมื่อพูดว่าตัวเองบริสุทธิ์ซะก่อนเนี่ยก็จะมีธแนะนะครับ
ถ้าเราออกไปมาเรียกร้องสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคุกเขาเรียกว่าวิชาในคุก
ครับ อย่างที่ผมบอกเรื่องซามูแล้วครับคำว่าซามูหรือซามูไรเนี่ย
มันมีจริงครับนะครับแล้วซามูเนี่ย
มักจะสักลายเต็มตัว นักโทษตั้งกันเองเหรอครับชื่อซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับจะเป็นเป็นเป็นเป็นศักดิ์เต็มตัวแล้วครับ
ซามูเนี่ยสักไปถึงหน้าเลย ดังนั้นถ้าเกิดเราอยู่ในคุก
แล้ววิชาในคุกเนี่ยคือการรับจ้างติดคุก
ท้ายสุดแล้วเนี่ยสังคมจะต้องระวังผมกำลังจะบอกว่า
คุณอ้ำเราต้องระวังเรื่องอะไรผมอยากให้สังคมระวังครับ
ว่าอย่าเพิ่งฟันทงอย่าเพิ่งตัดสินครับจนกว่าศาลเนี่ย
จะรับพิจารณาลื้อฟื้นคดีและไปถึงขั้นกระบวนการว่า
แล้วฝานฟังอันจนมั่นคงนะครับถึงจะตัดสิน
และณวันนั้นแหละครับเราถึงจะรู้ครับว่าใครเป็นแพ้ใครเป็นแกะใครเป็นควาย